มาดูกันต่อจะพาไปดูต้นโพที่มันงอกผิดที่ผิดทาง
คุณผู้ชมเห็นยังเห็นไหมคะ ทางซ้ายเนี่ย แต่อันนี้ไม่ได้มาให้เลขนะคะ
ข่าวเนี้ยเขาเป็นความกังวลกันว่างอกตรงนี้แล้วรากจะแทงลงไปที่ตรงไหน นึกออกไหม คุณมันอยู่ใต้ปลีทองคำเลยอะค่ะเขากลัวกันว่าเอ๊ะเดี๋ยวราก เออนั่น สิ
มันจะเจาะแทงลงมาแล้วมันจะไปแทรกผิวปู
ฉะไหนมันมีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าเจดีย์เนี้ยมันอยู่สูงจากพื้นดินกว่า สี่สิบ เมตรเลยนะคะ จะขึ้นไปถอนออกมาอะไรมันก็อันตรายอะค่ะ แล้วก็กลัวว่าจะสร้างความเสียหายให้แก่ปูนปล้องไฉนอย่างร้ายแรงด้วย
ต้นโพนี้เนี่ยนะคะนอกจากต้นโพเนี่ยนะอยู่ฝั่งตะวันออกเฉียงใต้แล้วนะยังมีต้นไทรด้วยคุณเหมือนเป็นร่มโพร่มไทรจริงต้นโพอยู่ตะวันออกเฉียงใต้
ส่วนต้นไสนั้นงอกงามอยู่ที่ตะวันตกเฉียงเหนือ

แถมที่รัตนบันลังเหนือองค์ระคังคว่ำ
ยังมีต้นโพกลุ่มใหญ่เจริญเติบโตอยู่อีก
ก็เลยบอกว่า คือสาเหตุที่ต้นโพไปเจริญเติบโตตรงนั้นเนี่ยนะ
มันเริ่มจากการตั้งนั่งร้านบูรณปลียอดทองคำมายาวนานมาก
ทำให้นกที่กินผลโพและผลไซมาอาศัยเป็นที่นอนตรงนั่งร้าน
แล้วพอบูรณปลียอดทองคำอะไรเสร็จเนี่ยเราก็ลื้อถอนนั่งร้านออกไปแล้วแหละ
แต่คงทำความสะอาดไม่ทั่วถึงอะค่ะเมล็ดโพเมล็ดใส่มันก็เลยเจริญงอกงามออกมาจากใต้ปลียอดทองคำตรงนี้
เฉลิมกังวลเหมือนกันนะคะว่าถ้าไม่มีการกำจัดทั้งต้นโพและต้นไทรที่ปรากฏรากชอนชัย
ลามเข้าไปในผิวปูนปล้องฉะไหนแล้วเนี่ยมันน่าจะสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงให้องค์พระบรมธาตุเจดีย์แน่ๆ
ตอนนี้แจ้งเรื่องไปที่สำนักศิลปากรที่ สิบสอง นครศรีธรรมราช เพื่อจะแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนแล้วเนี่ย
คุณเห็นไหมต้นไม้ขึ้นรอบเลยค่ะ